เอามาดูเหตุการณ์นะคะคุณตาอายุแปดสิบห้าปีถูกพึ่งหลวงต่อย
รวมแล้วหลายสิบตัวนะคะนับเหล็ก เหล็กในที่เขาดึงออกมาเนี่ยประมาณสี่สิบตัวด้วยกันนะคะ
อาการตอนนี้ดีขึ้นตามลำดับนะแต่ว่ายังคงต้องรักษาตัว
อันนี้เป็นภาพที่เขาโพสต์เอาไว้ขาวในจุดตามเนื้อนี่คือเหล็กในที่มันฝังอยู่ในหน้าของคุณตา
คุณสุภาษาราคือถ้าเกิดผู้หญิงที่แบบกดสิวนะคือจะรู้ว่าแบบเนี่ยเหมือนกดสิวว่าแต่ไม่ใช่มันคือเหล็กในอะ
น่ากลัวมากนะคะนี่เป็นภาพนะคะขออนุญาตคุณผู้ชมหน่อยนะคะ
แล้วใบหน้าของคุณตาชื่อคุณตาบอพิษเนี่ยนะคะปูดบวม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะคะ
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้
ชื่อคุณประชุมพรสุจินดากิจนะคะ
บอกว่าในขณะที่ตัวเองกวาดบ้านอยู่
หลังจากนั้นก็เห็นคุณตาบพิษเดินออกกำลังกายช่วงเช้าตามปกตินะ
แต่ว่าหลังจากนั้นได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันเลยค่ะ
ก็เลยรีบออกมาดูปรากฏว่า
ฝูงพึ่งหลวงกำลังรุมต่อยคุณตาอยู่
แล้วคุณตาก็นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
สภาพที่เห็นตอนนั้นคุณตาเอามือพยายามปัดป้องฝูงพึ่งที่ใบหน้า
ตัวเองคิดเข้าไปช่วยเหมือนกันนะ
พอวิ่งไปกำลังจะถึงแล้ว
พึ่งหลวงบางตัวผละจากคุณตามาเล่นงานเธอ
เธอก็เลยวิ่งหนีเข้าบ้านนะคะแต่ว่าสุดท้ายไม่รอดค่ะ
ต่อยที่ศีรษะและลำคอ
เพื่อนบ้านคนอื่นที่ได้ยินเสียงรู้เรื่องเข้า
รีบโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
แล้วก็มาช่วยคุณตานำตัวคุณตาส่งโรงพยาบาล
นี่คือคุณประชุมพรนะคะ
อัปเดตอาการคุณตาหน่อยตอนนี้
คุณตานะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชัยภูมิ
หมอถอดเหล็กในของพึ่งหลวงออกมา
ตามภาพที่เห็นเนี่ยนะคะออกจากใบหน้าคุณตาแล้วนะคะ
อาการค่อยดีขึ้นตามลำดับนะแต่หมอยังไม่ให้กลับบ้านค่ะ
บอกว่าต้องรอดูอาการสักประมาณ สองถึงสาม วัน
หลังจากเรื่องนี้เราก็ต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ถึงสาเหตุที่มาที่ไปและความอันตรายรวมถึงการป้องกันตัว

แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีมันมาเราก็ต้องป้องกันตัวเองยังไง
ใช่ค่ะไปถามดรมิ่งขวัญนิพิษวัฒนผล
เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาพันธุศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
บอกเรื่องนี้บอกว่าติดตามข่าวนี้แล้วแหละ
เบื้องต้นให้ข้อมูลแบบนี้ก่อนบอกว่าพึ่งหลวงไม่ใช่สัตว์ดุร้าย
ที่จะไปบินแล้วก็ไปทำร้ายใครโดยที่ไม่มีสาเหตุ

เช่นมีใครไปกวนรังพึ่งไปคว่างก้อนหินใส่เขา
เอาไม้ไปแห่เขาจนพึ่งหลวงออกมา
อาจารย์บอกว่าน่าจะมีคนไปทำแบบนั้น
และเป็นช่วงที่คุณตาเดินออกกำลังกายมาพอดี
ทำให้พึ่งหลวงเขาคิดว่าคุณตานี่แหละมากวนรังเขา
จริงตาก็ไม่รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยเลย

พร้อมกันนี้อาจารย์แนะนำวิธีการเอาตัวรอดนะคะ

โห เราจะทันพึ่งไหมคะ แต่ในช่วง

แต่ในช่วงวิ่งหนีคว้าผ้าอะไรที่อยู่แถวนั้น
ปกคลุมใบหน้าแล้วก็บริเวณศีรษะสักนิดหนึ่ง
ถ้าคว้าไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องถลกเสื้อขึ้นมาคุม

เป็นการป้องกันเพราะว่าพึ่งเขาต่อยผ่านผ้าไม่ได้นะคุณ

ยังต้องวิ่งต่อไปหลังจากถูกต่อยแล้ว

เพราะว่าบางคนแพ้พิษพึ่งจนถึงเสียชีวิตได้
แต่เห็นคุณตานี่นะดูแบบฟื้นเร็วเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะแต่ขอให้คุณตาอาการดีขึ้นเร็ว